จังหวัดแม่ฮ่องสอนประเดิมประเพณีลอยกระทงด้วยการลอยกระทงสวรรค์บนวัดพระธาตุดอยกองมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนซึ่งตั้งอยู่ปลายดอยสูงกว่าระดับน้ำทะเลสามร้อยแปดสิบเมตรในงานนมัสการองค์พระธาตุโดยคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนเป็นคืนวันที่สองของงานมีนักท่องเที่ยวและก็ชาวแม่ฮ่องสอนเดิน
ทางไปร่วมทำบุญและร่วมลอยกระทงสวรรค์คึกคัก ซึ่งงานจะมีไปจนถึงคืนวันที่ แปด พฤศจิกายน สำหรับงานดังกล่าวคณะผู้มีจิตศรัทธาและคณะสงฆ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลลอยกระทงเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยใหญ่ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นประจำทุกปีภายในงานมีกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะลอยกระทงสวรรค์ได้รับความสนใจจากประชา
ชนและนักท่องเที่ยว คนหนุ่มสาว เด็กคนเฒ่าคนแก่ ต่างก็ทยอยกันเดินทางขึ้นไปทำบุญลอยกระทงสวรรค์อย่างไม่ขาดสาย เนื่องจากเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้สิ่งเลวร้ายออกจากตัวเองและครอบครัว และให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ